เอาจริงตอนนี้เขามีการแข่งขันวูซูยุทธลีราราชศรี
ฟังชื่อยาวแบบนี้ก็คือการแข่งขันเชิดสิงโต

เชิดสิงโตเป็นการแข่งขันระดับประเทศแล้วนะตอนนี้
เขาบอกว่าเขาอยากเป็นตัวแทนของภาคที่ห้า
ก็เลยไปบนบานสารกล่าวกับกุมารปิ่นเพชรที่วัดน้ำดิบกำแพงเพชร
แห่ผ่านเข้ารอบค่ะก็เลยต้องไปแก้บนกันหน่อย
ทีมสิงโตจากสุโขทัย
เดินทางมาที่วัดเชตะวนารามที่ตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
มากราบสักการะหลวงพ่ออุดมโชค
กราบนามัศกาลครูบาโชคชัยและเทพกุมารปิ่นเพชร
ก่อนที่จะไปเดินทางแสดงเชิดสิงโตถวาย
เพราะอะไรลักษณะเหมือนการมาแก้บน

การแข่งขันวูซูยุทธลีลาราชศรี
ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ
รอบคัดเลือกภาคที่ห้ากำแพงเพชรเกม
น่ะตามภาพด้านหลังค่ะคุณผู้ชม
ก่อนการแข่งขันทีมเข้ามาขอพรจากกุมารปิ่นเพชร
เป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจขอให้ทีมชนะ

แข่งขันกีฬาแห่งชาติที่กาญจนบุรี
สิงโตเขาเป็นตัวแทนไปแข่งขันทั้งหมด
เขาก็ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ครูบาโชคชัย
เทพกุมารปิ่นเพชรเลยนะ และมักจะมาทำการแสดงถวายทุกครั้งที่ทางวัดมีงาน
หรือว่าลูกศิษย์จัดถวายโอกาสต่างๆ เมื่อได้ชัยชนะกลับมา ก็ต้องมาแสดงเชิดสิงโต
ถวายหลวงพ่อ นี่ไงแล้วเขาเป็นนักกีฬานะคนที่มาเนี่ย นี่ไง
คือคนที่เข้าร่วมการแข่งขันและผ่านเข้ารอบอะค่ะ
เชิดสิงโตเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้มาแค่นี้พอเสร็จปุ๊บ
เสี่ยงทายลูกปิงปองในหายหน้าเทพกุมารปิ่นเพชรด้วย
อุ้ยมองไม่ไม่ชัดเลย เจือจางมาก มาแล้วครบสามแล้ว อ่านี่ถ้าจางอะ
ขอดูไกลดี โอ้นอกจากปิงปองแล้วนะคะ
ไปส่องตัวเลขจากอ่างน้ำมนต์เขาบอกว่าก็ค่อนข้างชัดอยู่นะ

นี่เห็นไหมคนคนที่เขารู้คนที่เขาเห็นก็จะหัวเราะแบบนี้
แล้วพอถึงเวลาพอ เห็นไหมเหมือนคนเป็นไบโพล่า
คือช่วงนี้ ช่วงบ่ายๆประมาณห้าโมงเย็นของวันที่หนึ่ง สองอารมณ์

แต่ก่อนหน้าที่จะออกสลากจะหัวเราะ
ดิฉันว่าวันที่สองไปหาหมอดีไหมคะ
ว่าตอนแรกน่ะผมว่าตามดีกว่า

หมอปลาเนี่ยตามหมอปลามาเลย